จำได้ไหมคะเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงไปก่อเหตุชิงทองห้าบาทจากร้านทอง
ที่ระยองแล้วก็หลบหนีไปแต่ว่าช่วงที่หลบหนีเนี่ย
รถไปชนกระถางต้นไม้เกิดอุบัติเหตุ

ก็เลยทิ้งรถไว้แล้วก็ชิงมอเตอร์ไซค์หนีต่อไปอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ออกไปขึ้นรถของตัวเองนะคะ
แล้วขับไปเสร็จแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
ล่าสุดค่ะวันนี้นางสาวสวรสเสียงประเสริฐค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีวิ่งราวทรัพย์ร้านทองพลอยไพริน
ที่ตลาดเก่าสำย่านอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ตอนนั้นได้ข้อมือสองเส้นน้ำหนักรวมห้าบาท
ล่าสุดนะคะนายกำจัดผลสิริสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง

พาเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพแกลงแล้วค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ติดต่อมาเพื่อขอความช่วยเหลือ

ปรากฏว่าหลังจากชิงทองไปแล้วหลบหนีไปสามจังหวัด
ชนบุรีจันทบุรีแล้วก็สะแก้ว
เอาเงินที่ขายสร้อยข้อมือหนักสองบาทได้เงินมาห้าหมื่นเนี่ยค่ะ
ไปใช้จ่ายแล้วก็อาศัยนอนตามป่าย่าข้างทางนะคะ
ส่วนสร้อยข้อมืออีกเส้นหนึ่งหนักสามบาท
บอกว่าทำตกหายขณะที่รถเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็สารภาพบอกว่าเนี่ยทำไปเพราะว่าไม่มีเงิน
เธอถูกทวงหนี้ค่าเช่าร้านหมูจุ่ม
แล้วก็อับจนหนทางไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยวางแผนมาก่อเหตุขึ้นนะคะ
ขณะที่เพื่อนอีกคนนึงที่พาหลบหนีล่าสุด
ทราบว่ากำลังเข้ามอบตัวด้วยแล้วนะคะ
แล้วก็ร้านทองที่รับซื้อทองของกลางตอนนี้
ก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้าสิงหาคมนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานางสาวสวรส

ส่วนคดีที่ไปก่อซ้อนกันก็คือเอ่อ

อันนี้ก็ต้องรอตรวจสอบว่ามีเจตนาหรือไม่ค่ะ
เรื่องกระบวนการเรื่องตัวนะครับก็
ก็คงสิ้นสุดในการติดตามหาอยู่แล้วนะครับ

ต่อไปก็ ก็เป็นการสอบสวนนะครับ
หาหลักฐานอื่นในการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอะไร
ถ้ามีการสอบสวนแล้วพบเจอนะครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนต่อนะครับ

เบื้องต้นก็ ก็ทราบชื่อนะครับ
แต่ว่าขอขอเก็บไว้ในการสอบสวนก่อนนะครับ
เบื้องต้นญาติแจ้งบอกว่าได้จ่ายค่าเสียหาย

แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้กับร้านค้าที่ขับรถไปชนอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของคดีต่อไปนะคะ ไทยรัฐที